มาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวความรักในวงการบันเทิง
หลังจากที่เรานำเสนอไปตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ข่าวการเลิกลาของคุณโบเมลดาคุณมิคทองระยะคุณผู้ชม
พอเคลียร์เสร็จปุ๊บนะคะล่าสุดวิกหมอชิดส่งภาพนี้มาเลยค่ะ
เป็นภาพคุณมิคทองระยะกับคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
ซึ่งนะคะก็เป็นนี่เลยคุณผู้ชมน้องเจนนี่ค่ะนะคะ
น้องเจนนี่เนี่ยก็เป็นนักแสดงที่กำลังมีละครออนแอร์อยู่ตอนนี้นะคะ

โดยละครที่มิกกับน้องเจนนี่ได้เล่นด้วยกันเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพหน้าจอค่ะ
ชื่อเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ
คือในเรื่องนี้หนุ่มมิกรับบทเป็นฝาแฝดคู่กับน้องธิสาคนนึงนะคะ

อันนี้เป็นภาพที่น้องเจนนี่เขาลงโพสต์เองนะ

ไอจงไอจีคุณผู้ชมแล้วก็แฟนเข้ามาจิ้นบอกว่า
น่าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวิกหมอชิดค่ะ
แจ๊คอยากทำความรู้จักน้องเจนนี่จังเลย
เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักค่ะน้องเจนนี่คนนี้จับตาดูให้ดี
เป็นไทยซุปคุณผู้ชมไทยซุปเปอร์โมเดลเนี่ยแหละค่ะปี

อายุแค่ ยี่สิบสาม ปีนะคะกำลังเรียนอยู่ที่คณะสถาปัตย์มรังสิต
และเพื่อเคลียร์ให้หายคล่องใจว่าตกลงเขากิ๊กกันจริงหรือยังไง
เพราะว่ามาจังหวะนี้มันก็จะเป็นข่าวได้นะ
อาบอกว่าคืออันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้จริงเลย
แต่เวลาถ่ายละครด้วยกันเนี่ยเขาก็น่ารักนะมิกกับน้องเจนนี่เนี่ย
เขาก็มีซีนกุ๊กกิ๊กกันแหละตามสไตล์ละคร

เขาบอกว่าเคมีปิ๊งปั๊งกันมากเลยนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นโปรโมทละครหรือเปล่า

เอาเป็นว่าที่หยิบมานำเสนอเนี่ยอยากให้จับตาดูห้ามกระพริบ

แต่ว่าคุณผู้ชมเป็นไงคะน้องเจนนี่สวยปะล่ะ
สวย หุ่นดีด้วย
ไม่เป็นไรคุณผู้ชมความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกที่
เออจบดีมากเลยแจ๊กกะลีนดิฉันไปต่อแล้วกันนะคะ
ไม่ขยี้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะค่ะ